มาเยี่ยมพี่สาวนะคะ พี่สาวเขาก็ทำสวยค่ะวันนี้

โอ้โห เดี๋ยวจะสวยแล้วนะคะ เราก็จะใส่เสื้อผ้า
ขอให้หายไวๆนะคะ พรุ่งนี้ก็ออกแล้ว

ขอบคุณค่ะ

หวังว่าพี่พรจะมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
พี่เฟิร์สกับพี่โอลิฟไปเยี่ยม

เห็นแกเข้าโรงพยาบาลก็นึกว่าแกป่วย
แต่ที่ไหนได้ไปทำสวย

ซื้อน้ำส้มกับองุ่นเข้าไปให้แก
แกก็รู้สึกว่า ดีใจ

ป้อนองุ่นแกแกก็รู้สึกว่า
ดีขึ้นแกก็ยิ้มร่าเริงขึ้นครับ
ที่เราไปเยี่ยม ก็ไปกับพี่โอลีฟครับเมื่อวาน
หวังว่าพี่พรจะมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
ที่เฟิร์สกับพี่โอลิฟไปเยี่ยม

ได้พาน้องเฟิร์สไปเยี่ยม
ไปเยี่ยมพี่พรด้วยเพราะว่า
พี่พรก็เหมือนทำสวย
แล้วก็เหมือนต้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน

ซื้อขนมซื้อน้ำไปฝากแกเพราะว่า
เหมือนแกต้องนอนโรงพยาบาลด้วยหนึ่งคืนค่ะ
พี่ออนก็มีกำลังใจมากขึ้น

แกก็บอกว่าตัดหนังหน้าท้อง

เราก็เออไปหาแกก็ไปเป็นกำลังใจให้แกค่ะ

กินน้ำส้มจะได้หายไวๆ อืม